ข่าวที่ผมโปรยเอาไว้ครับคุณผู้ชมครับ
เขามาจากไหนแล้วเขาจะไปไหน
แล้วเขามาอยู่ตรงนี้แล้วเขาจะไปยังไงต่อไป

เป็นไรเนี่ย โอ้โห
เป็นผมผมก็อุทานแบบพี่เขาเหรอฮะ
คือคงจะบีบแตรแบบคือทุกคันที่อยู่ตรงนั้น

นี่คือสี่แยกไฟแดงใหญ่เลยนะ
เดี๋ยวมีภาพกลางวันให้ดูนะฮะ
นำมาโพสต์เอาไว้เป็นกล้องหน้ารถยนต์คันหนึ่ง
จอดติดไฟแดงอยู่บนถนนมิตรภาพจู่มีรถแข็งคันนี้นะฮะ
ขับย้อนสอนมาตั้งไกลแล้วนะ

จ่อไฟแดงจะออกตัวอยู่เนี่ย
รถคันอื่นตกใจนะครับกดแตร่เตือนกันลั่นเลยนะฮะ
บอกพี่กัดด้วยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ขอนแก่นเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา

ล่าสุดทีมข่าวได้พูดคุยกับเจ้าของคลิปคือคุณธนโชควงกัญญาท่านเล่าบอกว่า

นี่ฮะดูภาพตอนกลางวันครับคุณผู้ชมคุณพระราพรฮะ
โอ้โหแยกใหญ่เลย โอ้ โห โอ้โ ห

เมื่อกี้คือจุดที่แทนสายตาของกล้องคันนั้น นะฮะ
นี่คือสี่แยกไฟแดงบ้านกอกในเขตเทศบาลนครขอนแก่น
จอดย้อนสอนอยู่ในเลนนะฮะ
อีกฝั่งหนึ่งลักษณะเหมือนติดไฟแดง

แล้วมาประจันหน้ากันอยู่นะฮะ

จากนั้นรถรถเก๋งนะครับที่ตรงมานะฮะที่รถสิบล้อ
และรถคันอื่นก็กดแตรกันดังสนั่นลั่นแยกเลย
รถคันดังกล่าวก็เลี้ยวที่หน้ารถของเขา
จอดอยู่สักพักก็จึ๊กจักจึ๊กจักจึ๊กจักแล้วก็ออกไปอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
จากนั้นรถเก่งคันนี้ก็ยังย้อนสอนนะไปอีกไฟอีกไฟแดงหนึ่ง
ถัดไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรล่ะครับคุณผู้ชมฮะ
มีรถคันหนึ่งจอดติดไฟแดงฝั่งตรงข้ามเลยแล้วเป็นเลนเดียวกัน
งงอะว่ามายังไง คือคือหันหน้าหันหน้าใส่สิบล้อเลยตอนแรกแล้วก็ ครับ
เขาก็เขาก็แบบจอดอยู่งั้นแล้วก็พยายามจะสวนเลนมา
ตอนแรกก็เกือบไปชนรถที่กำลังจะเลี้ยว
พอฝั่งผมไฟเขียวปุ๊บเขาก็ขับมาที่หน้าสิบล้อครับ
ก็ สิบล้อก็บีบแตรไล่อย่างเงี้ยเขาก็ไม่ไปแทนที่เขาจะ สวน
หักออกแล้วก็ไปเลนที่ถูกต้องไม่ไปเขาก็จะยังจะไปทางเดิม
ถามว่าเมาไหมก็น่าจะหนักนะครับ
สั่งการให้ติดตามตัวคนขับรถเก่งมาสอบสวนแล้ว
แล้วก็เตรียมแจ้งสองข้อหา
คือขับรถไม่ไปตามทิศทางที่กฎหมายกำหนด
แล้วก็อาจจะเข้าข่ายความผิดขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยด้วยครับ